และสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแมทการแข่งขัน
ระหว่างทีมชาติไทยกับญี่ปุ่นเมื่อวานนี้
นะครับในวอเล็กบอลคัดเลือกไปโอลิมปิก สองพัน
วันนี้ทางสหพันธ์วอเล็กบอลนานาชาติมีการเรียกแปดชาติ
เข้าร่วมการแข่งขันไปหามรือเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
หลังจากที่ทีมนักตบสาวไทยผ้าให้กับญี่ปุ่น
ยังน่ากังขา สองต่อ สาม เซตในรายการโอลิมปิกรอบคัดเลือก สองพันสิบเก้า
ซึ่งเพิ่งถูกนำมาทดสอบใช้เป็นครั้งแรก
จนเป็นเหตุให้ทีมไทยนั้นได้รับผลกระทบ
โค้ชออสผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยต้องโดนใบแดง
แล้วก็มีการเพิ่มคะแนนให้กับญี่ปุ่นถึงสองครั้งจนชนะไปครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทีมชาติไทยได้ส่งตัวแทนจำนวนสามคน
ร่วมการประชุมพิเศษที่ฝ่ายจัดการแข่งขันได้แจ้ง
หลายทีมรู้สึกว่าส่งผลเสียต่อการแข่งขันในครั้งนี้
ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนทุกสำนักร่วมการรับฟัง
และสังเกตการณ์แต่ว่าคาดกันว่าการประชุมครั้งนี้
จะเป็นการจัดขึ้นเพียงเป็นพิธีเท่านั้น
เพราะสุดท้ายแล้วฝ่ายการจัดการแข่งขันก็ยืนยันว่าจะใช้ระบบนี้ต่อไป
ขณะที่กระแสในโซเชียลเหล่าคนดังของไทยทั้งนักกีฬานักร้องนักแสดง
ต่างโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียให้กำลังใจนักวอเล็กบอลสาวไทยสู้ต่อไปอย่างเต็มที่ครับ
อีก สาม เกมที่เหลือในการพบกับคาซักสถานวันพรุ่งนี้
ต่อด้วยเกมสำคัญพบกับเกาหลีใต้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
และปิดท้ายพบกับเปรูวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ
วันพรุ่งนี้ครับทีมไทยมีโปรแกรมลงสนามเกมนัดที่ ห้า พบกับคาซัคสถานเวลา แปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยครับ
วนาเมนต์จะคัด สาม อันดับแรกไปโอลิมปิกที่บราซิล และอีกหนึ่งทีมเอเชียที่ผลงานดีที่สุด
ซึ่งทีมชาติไทยต้องลุ้นจบอันดับที่สี่ในครั้งนี้
หรือลุ้นให้เกาหลีใต้และญี่ปุ่นนั้นจบอันดับสามหรือสองเป็นสามอันดับแรก
เพื่อคว้าโคต้าไปโอลิมปิกเกมส์ที่บราซิลด้วยเช่นกันครับ